เห็นโพสต์ลงไปดูเศร้าสร้อยเกิดอะไรขึ้นกับพี่มดดำ
คือโพสต์ข้อความลงในไอจีด้วยความแบบเศร้า
ไว้แบบนี้บอกว่ารู้ว่าโง่มาลงในไอจี
คือวันนั้นรีบวิ่งขึ้นไปจัดรายการ
เศร้าโคตรพี่มดดำโพสต์แบบนี้นะ
โดยมีเพื่อนดาราก็เข้ามาปลอบใจกันเยอะเลยค่ะ
แคปชั่นก็ตามที่เห็นขอให้เจอตาไข่เถอะ
พูดไปแล้วก็สงสารพี่มดดำเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐของเราเจอตัวพี่มดดำก็คว้ามาถามถ่ายเกิดอะไรขึ้น
เจ้าตัวบอกยังไม่เจอเลยนะตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยเสียดายมาก
คือวันนั้นจำได้แม่นเลยวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมพี่มดดำบอกอย่างนี้
รถติดมากก็เลยต้องลงจากรถตู้แล้ววิ่งข้ามสะพานลอยมาจัดรายการ
ข่าวใส่ไข่ที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละสะพานลอยบ้านเราเนี่ย
เออแล้วมารู้ตัวอีกทีตอนจัดรายการเสร็จ
พี่มดดำบอกใจหายแวบเลยนะ
วิ่งกลับเส้นทางเดิมไปดู
ไม่เจอถัดมาอีกวันถึงกับจ้างเด็กให้ไปเดินดูตรงสะพานลอยให้แบบละเอียด
ก็ไม่เจอผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ตอนนี้พี่มดดำบอกก็ทำใจได้แล้วแหละ
แม้จะรักไอ้ไข่องค์นี้มากแต่ก็เชื่อว่าที่หายไปก็เหมือนเป็นการสะดอกเคราะห์ปีชงอะนะ
ซึ่งจะหมดแล้วจะปลายปีนี้แล้ว
ส่วนรายการคชาพาพาไปดูเนี่ยนะคะออนแอร์ทางไทยรัฐทีวีทุกวันอาทิตย์ช่วง ห้าถึงหก โมงเย็น
ตอนนี้ปังมากเรตติ้งนี่ดีมากเลยไป ไหนมา ไหนชาวบ้านก็ถามถึง ตลอดเลยจ้าศาลหลักเมืองที่มีปาฏิหาริย์เยอะที่สุด
นี่คือองค์หลวงขุนพันธ์
ไม่เจอ ทำใจแล้วถือว่าสะดอกเคราะห์ไปเพราะปีนี้ปีชงไง ปีชง
แล้วก็แบบว่าเขาบอกว่าช่วงนี้มันจะหนักในช่วงแบบว่าไตรมาสสุดท้าย
เออก็ถือว่าหนักก็ถือว่าตามกระชาพาไปดูก็มันเป็นวิธีการแก้ชงอย่างหนึ่ง
เพราะว่าตัวเองไม่ได้ขึ้นรายการใหม่มานานนานนานมากแล้ว ขึ้นรายการนี้เพราะว่า
มีรายการใหม่มาที่จะพาไปกินบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมค่ะ
กับรายการกินล้างบาง

มีคุณแซคชุมแพรพิธีกรของเรา
อาสาชวนคุณแจ๊คแฟนฉันลงพื้นที่ตะลุยย่านเด็ด
สัญหาของอร่อยตามที่ต่างรับประทานกัน
ว่าจะกินล้างบางกันแบบโอ้โหให้เรียบเลย
เสาร์นี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปตระเวนกินกันในย่านสัมมากร
ถนนรามคำแหงร้อยสิบสองค่ะ

ตลาดนัดที่มีชื่อเสียงด้านความอร่อย
ไม่ว่าจะเป็นวิเชียนหมูทอดนครสวรรค์
อิสมาแอลเนื้อโคขุนทอดนมสด

ข่าวยำแม่สุนีและร้านเด็ดอีกเพียบเลยค่ะ
การกินล้างบางครั้งแรกของคู่หูแซคแจ๊ค
จะเป็นอย่างไรนั้นห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะคะ

เริ่มออนแอร์เป็นวันแรกกับรายการกินล้างบาง